ที่ชุมพรมีฝนตกหนัก
และทำให้เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลัก
ตกท้องร่องกลางถนนชนอัดต้นไม้
คราวนี้อาจจะคิดว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดา
แต่มันมีเรื่องซ้อนกันอยู่ สองสาม เรื่อง สองสาม เหตุ

ในรถมีสาวท้องห้าเดือนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะครับ
เพื่อช่วยทั้งตัวแม่และลูกในท้อง
แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่มันซ้อนขึ้นมาอีก
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตกตะลึง
ไปพบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในยกทรงของเธอ

เห็นไหมมันมีหลายเหตุต่อเนื่องอุบัติเหตุ
ช่วยคนท้องแม่ลูกรวมถึงเรื่องของยาบ้าซุกยกส่งนะครับ
ไปดูสภาพที่เกิดเหตุซึ่งยังคงมีฝนตกหนักอยู่นะครับ

บนถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดตำบลวิสัยเหนือ

รถกระบะเสียหลักชนต้นไม้
ตกร่องกลางถนนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนอัดติดอยู่ภายในรถจึงเร่งช่วยเหลือนำตัวออกมานะครับ พบว่าคนขับเนี่ยเป็นชาย
ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเนื่องจากคาดเข็มขัดนิรภัย
แต่หญิงสาวอายุประมาณยี่สิบปี
ซึ่งทราบภายหลังว่ากำลังตั้งคัน ห้าถึงหก เดือนนะ

ถูกแรงกระแทกจากการชนอัดต้นไม้จนบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมพร

เพื่อยื้อชีวิตทั้งแม่และลูกอย่างเร่งด่วนนะครับ
แต่นี่คุณเห็นยกทรงไหมฮะ
ระหว่างทางที่ขนย้ายผู้บาดเจ็บ
หญิงท้องเกิดอาการโคม่าหายใจไม่ออก

จึงได้รีบปลดเสื้อผ้าให้หลวมไม่ให้รัดตัว
ปรากฏว่ามีถุงพลาสติกสีฟ้าหล่นออกมาจากเสื้อของผู้บาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่รีบเปิดดูพบว่ามียาบ้าแบบนี้
และขณะที่นำตัวเข้าห้องฉุกเฉินระหว่างถอดเปลี่ยนเสื้อผ้า
ก็ไปพบถุงพลาสติกสีฟ้าหลุดออกมาจากยกทรงอีกหนึ่งถุง ค่ะ
จากการตรวจสอบถุงพลาสติกสีฟ้าทั้งสองถุง
พบว่าภายในนี้บรรจุยาบ้ารวมทั้งสิ้น สองร้อยสอง เม็ด
เจ้าหน้าที่ต้องค้นทั้งเสื้อผ้าทั้งกางเกงทุกสิ่งทุกอย่าง
ผู้บาดเจ็บสวมใส่มา
รวมถึงทั้งค้นรถแล้วก็ค้นในตัวของผู้ชายด้วย

นี่แหละฮะก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ย
จัดการดูแลเฝ้าผู้บาดเจ็บทั้งสองเพื่อป้องกันการหลบหนี
คาดว่าวันนี้ก็คงทราบชื่อของทั้งสองคน
และที่มาที่ไปของยาบ้า
และก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แต่ในช่วงต้นก็ต้องรักษาอาการบาดเจ็บ